เฮ้ หนึ่งคะแนน

ถ้าพูดภาษาภาษาไทยก็คือบัตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวไปหานายกอบตเหรอคุณ

ว้าวตื่นเต้นแล้วอะไปร้านไหนไปเลย
อยากให้ไปดูร้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

อยู่ในกรุงเทพนี่เอง
อยู่แถวเรียบด่วน

อิ่มอร่อยกันเลยในช่วงของตลอดกิน

แล้วก็กระชังสัตว์ทะเลอีกเยอะแยะมากมาย

แล้วก็แถมว่าสดใหม่ด้วย
ไปตลอดกินกันเลยครับ
เอาล่ะก่อนที่จะไปชิมอาหารกันคุณผู้ชม

เพราะว่าที่นี่นะเขามีทีเด็ดไม่เหมือนกับที่อื่น

ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ครับผม ช้าง เจ้าของร้าน

มันก็ต้องโชว์ความสด ต้องสดต้องสด ต้องใหม่
ถ้ามันไม่สดมันก็ไม่ใช่อาหารทะเลถูกไหมครับ
เราก็เลยจำลองเลี้ยงบ่อมันยาวพืชเลยไหมครับรวม
ชาติเราจะมีระบบน้ำวน คือหนึ่ง เวลาปูเราได้มาเนี่ย อันนี้ผม อืม ครับ
นำเข้าจากเคนยาแล้วนี่ปูพวกนี้มันจะอาศัยอยู่กับขี้โคลนถูกไหมครับ เวลาเราเอามาเลยปุ๊บเนี่ยแล้วเราทานเลยมันจะเหม็นกลิ่นขี้โคลน ปุ๊บให้มันคลาย ให้มัน คลายกลิ่น ขี้โคลน ออก อันนี้เราปล่อยธรรมชาติแล้วเราให้อาหารเขาอยู่ได้เป็นเดือนครับครับ พอเอามาไว้ในนี้ปุ๊บอ๋อคลายขี้โคลน ออก อ๋อ
เรียกได้ว่าที่ร้านเรือทง
มีอาหารทะเลสดไซส์ยักษ์
หาทานยากมาเอาใจคนรักอาหารทะเลมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นปูอลัสก้ากุ้งล็อบสเตอร์

รวมถึงหอยแครงจักรพรรดิอีกด้วย
แต่ก่อนอื่นที่เราจะชิมกัน ครับ
เราพูดถึงที่มาที่ไปของร้านก่อนดีกว่า
ตอนแรกเนี่ยก็มีน้องเขามาชวนว่าจะทำอาหารซีฟู้ด
ผมบอกเฮ้ยโอ้โหทำอาหารซีฟู้ดนี่ก็ทำมันเกิดไปแล้วแหละ ครับ
การทำอาหารทะเลเนี่ยโอ้โหเขาเต็มไปหมด
ครับ อืม คุณจะไปแข่งเขายังไง วิธีการคืออาหารทะเลครับมันต้องสด
ทีนี้จะทำให้เขาเห็นว่ามันสดเราจะ ต้องทำไงก็คือเราก็เลยมีบ่อครับ
อย่างที่ดูเมื่อกี้นี้ เออเป็นบ่อเลี้ยงให้ลูกค้าเห็นว่า เป็นกระชัง
อ๋อเนี่ยสดจริงๆ เวลาเราได้คอนเซ็ปต์ปุ๊บเนี่ยมันต้องก่อนว่าเพราะปกติ
เช็คอิน แล้วก็ชื่อสำคัญสุดในการที่ อ่า
มันเป็นตัวแม่ตัวเอกของบริษัทมันคือ number one
ชื่อมันความหมายมันดีมาก ผมก็เลยใช้ชื่อเรือธง อืม
คืออย่างนี้ผมก็คิดกับว่าเราทำไงเอ้ยเราต้องเอาเรือประมงมาละ เอาลำครับ
ใหญ่ๆยาวๆให้คนมาแล้วสังเกตชัดแล้วต้องเป็นเรือประมงแท้
ทีนี้เราก็ต้องมองวัตถุดิบของอาหารทะเลมันเยอะมาก
ฉะนั้นเราก็ต้องหาแหล่งวัตถุดิบต้องดีอะ นั่นแหละครับ ครับ

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว
มุ่งหน้านวมินทร์ตรงตลอดไม่ต้องไปไหนครับไม่ต้อง เลี้ยวไหนเลยพอมาเจอแยกนวมินทร์ตรงมาเลยครับกิโลครึ่งอยู่ซ้ายมือสังเกตได้ง่ายมีเรือประมงลำเบิ่มเลยจอดอยู่หน้าร้าน ครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงห้าทุ่ม นะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์ ครับ เปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างเอ่ยครับ

ไวเท่านั้นถึงจะได้รางวัลเพราะฉะนั้นรีบไปดูกันเลยนะครับ

๘โมง๔๕นาทีนะคะวันนี้หมดเวลาลาไปก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป